มาดูเหตุที่เกิดขึ้นตรงพระนครศรีธุยากันก่อนนะครับ
เพราะว่ามีชายคนหนึ่งเขาไปถูกรถไฟเฉียวชน

พร้อมด้วยกู้ภัยมูลิธิร่วมกับตันยูฮะ
เข้าให้การช่วยเหลือนะครับผู้ชายคนนี้
โอ้โหนอนสลบแน่นิ่งแบบนี้นะครับ
เพราะว่าถูกรถไฟเฉียวชนจนบาดเจ็บสาหัส
บริเวณเส้นทางปิดกั้นรถไฟวัดพนันเชิง
ตำบลคลองสวนพลูอำเภอพระนครศรีธุยานะครับ
ในที่เกิดเหตุพบชายไม่ทราบชื่อ
กางเกงขาสั้นสีดำตัวเดียวคุณสภาพคือจะหลุดอยู่แล้วนะฮะ
และตอนนั้นเขายังมีสติอยู่นอนร้องคลวนคลางด้วยความเจ็บปวดนะครับ
พบว่าขาข้างขวามีบาดแผลลึกจนเห็นกระดูก
เจ้าหน้าที่ช่วยการประถมพยาบาลก่อนจะรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลต่อไปนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่มูลที่ร่วมกตัญญูเปิดเผยนะฮะว่าเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุฮะพบผู้บาดเจ็บเนี่ยนะครับ
บาดเจ็บสาหัสจึงปฐมพยาบาลแล้วก็ประสานกู้ชีพเบื้องต้นเพราะว่าผู้บาดเจ็บเนี่ยเป็นชายเร่ร่อนนะครับ
ขณะที่ดาบตำรวจขวัญประเทศทองคำผู้บังคับหมู่สถานีตำรวจรถไฟอยุธยาบอกว่า
ขณะปฏิบัติหน้าที่ได้รับแจ้งจากพนักงานขับรถไฟ
ขบวนรถไฟดีเซลที่ หนึ่งสามสี่ ซึ่งแล่นระหว่างสถานีหนองคายกรุงเทพอภิวัฒน์
เพราะว่าชายดังกล่าวคือมานอนขวางทางรถไฟอยู่แล้ว

พนักงานขับรถไฟเนี่ยบีบแตรบีบหวูดเสียงดังนะฮะ
ผู้ชายคนนี้ได้สติลุกขึ้น
แล้วทีนี้ลุกไม่พ้นราง

เกิดการเฉียวชนจนผู้บาดเจ็บกระเด็นล้มลงฮะ

แล้วก็มีการประสานเจ้าหน้าที่มูลที่ให้เข้ามาช่วยเหลือ
ก็เป็นชายเร่ร่อนที่มานอนอยู่บริเวณรางรถไฟตรงนี้
แต่ว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ต้องสอบต่อ
ว่ามาจากไหนอย่างไรบ้านอยู่แถวนี้หรือเปล่า
หรือว่าเป็นคนเร่ร่อนอยู่ถิ่นนี้
ก็จะต้องนำตัวไปดูแลต่อไปนะครับ